ดูความคืบหน้านะครับคดีที่ฆ่าหันศพแล้วก็เอาศพไปทิ้งคลองแสนแสบ ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเจอชิ้นส่วนกันไปชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นลำตัวท่อนบน
มีคนไปเจอนะฮะอยู่ในท้องที่ของสอนอหัวหมากนะครับ
อยู่ที่คลองแสนแสบท้ายซอยรามคำแหงแปดสิบห้าทับ๓

แล้วก็สภาพนี่คือเป็นผู้ชายนะฮะ
ท่อนบนนะท่อนล่างตั้งแต่เอวเนี่ยถูกหั่นแล้วก็หายไป
สภาพศพขึ้นอืดคาดว่าเสียชีวิตแล้วมาแล้ว

บาดแผลคือถูกของมีคมที่หน้าอกลำตัวหลังไหล่
เบ้าตาทั้งสองข้างบวมช้ำลิ้นจุกปากนะครับ
เจอเมื่อวานนะวันนี้เจออีกสองจุด ใช่
ไปดูจุดแรกที่เจอก่อนนะครับ
ที่เจอเมื่อวานนี้เนี่ยคือที่สอนอหัวหมาก

ส่วนวันนี้ที่เจอจุดหนึ่งคือที่ท้องที่ของสอนอวังทองหลาง
นะครับวันนี้ตำรวจสอนอวังทองหลาง
ทีมพิสูจน์หลักฐานด้วยกู้ภัยด้วย
ไปตรวจสอบริมคลองแสนแสบเหมือนกัน
แต่ว่าอยู่นู่นครับย่านชุมชนบึงพระรามเก้า
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอชิ้นส่วนขาของมนุษย์

พอไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นชิ้นส่วนสะโพกขาท่อนบนข้างซ้ายของมนุษย์นะฮะ
จากการดูสภาพศพแล้วคาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนศพ
เดียวกันกับที่ หัวหมากเจอแถวบางกะปิ นะ ที่พบเป็นศพลอยน้ำอยู่นะครับ
โดยคาดว่าเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีนะครับ
สภาพศพก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้
อาสากู้ภัยที่มาตรวจสอบในพื้นที่ด้วยนะครับ
เป็นคนที่เห็นเป็นคนแรกเลยบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอศพก็ไปตรวจสอบ
เห็นครั้งแรกเนี่ยทีแรกคิดว่าเป็นซากสุนัข ค่ะ แต่พอเก็บขึ้นมาอู้
นี่มันท่อนขามนุษย์นี่ครับ
ก็หาไม้อะไม้ยาวๆอะเขี่ย เขี่ยพลิกไปพลิกมา
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้อชิ้นมนุษย์หรือไม่
ถ้าตัดสินใจยกขึ้นไปเลยตำรวจก็ยังไม่มาถึง
ยกขึ้นมาก่อนแล้วมาดูเห็นกระดูกท่อนใหญ่
เขาแจ้งสน วังทองหลางมารับมาดูที่เกิดเหตุ พันตำรวจเอกสุริยานาคแก้วรองผู้

โดยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกับศพที่พบเมื่อวานนี้
เป็นศพของชายนิรนามถูกฆาตกรรมหั่นศพทิ้งคลองแสนแสบ
แต่ว่าส่วนที่เจอในส่วนนี้เนี่ยต้องรอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
เป็นใครแล้วนะครับแล้วก็สอบสวนที่มาที่ไปด้วย
จะได้ติดตามผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้วก็จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็เบื้องต้นก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนเนื้อ ขาท่อนบน
แต่ซ้ายขวานี่ยังยัง
หัวเข่าขึ้นมาจนถึง ใช่ ใช่ครับ หัวเข่าถึงต้นขา ใช่ไหมคะ มีแบบจุดที่พบอะค่ะห่างจากจุดที่พบเมื่อวานไม่มากมีความเชื่อมโยงกันไหมคะ ก็
ก็เดี๋ยวจะส่งไปที่เดียวกัน
ตอนนี้หมอกำลังตรวจพิสูจน์ในเรื่องเรื่องของเมื่อวานอยู่
ก็ไปรวม น่าจะเป็นรายเดียวกันไหมครับ

มีตำหนิหรือว่าตรงไหน ไม่มีไม่มีมีแต่เนื้อมีแต่เนื้ออย่างเดียวเสื้อผ้าอะไรไม่มี
มีรอยฟันไม่ทราบว่าชิ้นนี้มีร่องรอย อ๋อมีร่องรอยฟันเหมือนกัน ร่องรอยใกล้เคียงกัน
บาดแผลใกล้เคียงกันนะ อืม
มีแต่เนื้อไม่มีเสื้อผ้าเลยใช่
ทีนี้ตอนบ่ายค่ะ เจออีกชิ้นส่วนหนึ่งเนี่ย ครับ อืม
ตอนบ่ายกรมเจ้าท่าเขาได้แจ้งตำรวจนครบาลหัวหมากนะคะ

ก็ไปช่วยกันตรวจสอบเพราะไปเจอชิ้นส่วนอีกส่วนนึงอะค่ะ

ด้านหลังสำนักงานเขตบางกะปิบริเวณท่าเรือบางกะปิอะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นชิ้นส่วนตั้งแต่เอวลงมา
ติดอยู่กับขาข้างขวา
แล้วก็มีชิ้นเนื้ออีกสามชิ้นติดมาด้วย
คือเบ็ดตกปลาเกี่ยวเอาไว้เนี่ย ดูสภาพแล้วนะคะคาดว่าเป็นศพรายเดียว
กันครับ กระเป๋าเรือโดยสารท่าวัดศรีบุญเรืองนายวีระบัวทองเป็นคนเจอชิ้นส่วนนี้นะคะ
อืมก็เล่าให้ฟังว่าเขากำลังเก็บเงินโดยสารขากลับ
มาที่ป้ายวัดศรีบุญเรืองเห็นอะไรก็ไม่รู้อะลอยอยู่

ว่าเป็นซากสุนัขซากสัตว์อะไรลอยมาเหมือนกับถูกใบเรือฟัน
นึกว่าเป็นซากสัตว์ลอยแต่พอไปดูใกล้เอามันไม่ใช่
เขาเห็นแบบเหมือนเท้าคน เนี่ยเห็นเป็นเท้า โอ้โห อืม
ก็เลยบอกให้คนขับเรือไปดูใกล้ใกล้หน่อยพอไปดูใกล้ใกล้ปุ๊บ
แน่ใจว่าคนแน่ไม่ใช่ซากสัตว์ก็เลยแจ้งกรมเจ้าท่า
ให้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะคะเขาบอกตกใจมาก
ปกติในคลองก็เจอซากสัตว์บ้างแหละอืมไม่เคยเจอแบบโอ้โห
ซากมนุษย์แบบนี้เลยนะคะ เรือขากลับมาจากวัดศรีครับ
ก็เห็นลอยอยู่ก็นึกว่าเป็นซากสุนัขซากอะไรตาย
เพราะเห็นประจำไม่แน่ใจเลยให้คนขับถอยเรือไปดู
เลยแน่ใจว่าใช่ขาคนชิ้นส่วนขาคนก็มีกรมเจ้าท่ามาด้วย
กรมเจ้าท่าเขาเห็นเขาเลยโทรแจ้งตำรวจครับ ค่ะ ตอนที่เราเห็นเราเห็นเป็นมันกำลังทำอะไรอยู่คะลอยหรือว่า
ลอยลอยอยู่ทีแรกก็เห็นผ่านผ่าน
เรือวิ่งผ่านไปแล้วจะเข้าท่าแล้วเห็นผ่านผ่านก็ไม่แน่ใจ
นึกว่าเป็นซากสุนัขก็เห็นบ่อยนะซากสุนัขซากงูที่โดนเรือฟัน
พอดูแล้วเอกใจไม่แน่ใจคล้ายขาสิ้นส่วนขามนุษย์ก็เลย
คนขับเรือก็เลยถอยไปดูใหม่ ถอยกลับไปดูใหม่เห็นจ่าก็เลย
เออใช่ก็เลยให้กรมเจ้าท่าที่ลงเรือมาด้วย
เขาโทรแจ้งตำรวจครับ เห็นว่าเอาห้อยไว้อันนั้น ไม่
ห้อยครับมันลอยลอยมา เพราะว่าเพราะว่าเรือเรือวิ่งวิ่งขากลับเข้าวัดศรีครับ
เห็นเห็นผ่านผ่านไม่ได้ไม่ได้ไปจับไปแต่ต้องเลย เอาเป็นว่าทั้งสามจุดที่เจอเมื่อวานนี้หนึ่งแล้วก็วันนี้สองจุดเนี่ย
ตอนนี้ถูกส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะค่ะต้องพิสูจน์ก็คือหนึ่ง
เป็นชิ้นส่วนเดียวกันของคนเดียวกันทั้งหมดหรือเปล่าและเป็นของใครนะครับ
เบื้องต้นมีรายงานจากตำรวจนะครับบอกว่า ชิ้นส่วนที่พบเนี่ย
น่าจะเป็นของชายคนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
อายุสี่สิบหกปีชื่อนามสกุลเดี๋ยวรอให้ตำรวจเขาแถลงก่อนกันแล้วกันนะ
เอาให้ชัดก่อนนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยพอจะทราบแล้ว
ตอนนี้กำลังส่งชิ้นส่วนศพไปพิสูจน์อัตลักษณ์ลายนิ้วมือ
โดยใช้เครื่องมือพิเศษเฉพาะทางเพราะว่าศพมีสภาพ เน่าเปื่อยนะครับ
แต่จากการตรวจสอบประวัติถ้าเป็นนายคนนี้นะเป็นคนคนนี้ผู้ชายคนนี้นะ
เคยมีคดีบุกรุกเวลากลางคืนในพื้นที่สอนอหัวหมากเมื่อปีสองห้าสี่สอง
เคยมีคดีเมาแล้วขับในพื้นที่สอนอรัฐพร้าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ไม่มีอาชีพไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเป็นคนเร่ร่อน
อยู่แถวย่านแฮปปี้แลนด์แถวบางกะปิ ชอบดื่มสุรานะ
เมื่อก่อนนี้เคยขี่จักรยานยนต์รับจ้างอยู่แถวแฮปปี้แลนด์แล้วก็เลิกไป
แต่ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามญาติญาติเขาด้วย
ว่าว่าคนคนนี้เขาหายไปหรือเปล่าแล้วกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังดูทั้งหมดเลยว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยไปอยู่จุดไหนอะไรยังไงบ้าง อืมนะคะเพราะว่าท่อนบนมันก็มีชิ้นส่วนลายนิ้วมืออยู่
เสียชีวิตมาสองสามวันมันยังตรวจได้นะคะทีนี้เดี๋ยวมาสรุปให้ดูค่ะ
กราฟิกของเรานะคะว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่เจอนะคะหนึ่ง สอง สามเจอที่จุดไหน
ชิ้นส่วนไหนยังไงบ้างมาดูกันเลยจุดแรกนะคะตั้งแต่เมื่อวานที่เราเล่าข่าวไป
ชิ้นส่วนแรกที่เจอก็คือส่วนหัวและลำตัว ครึ่งตัวบนนะคะอืม
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอนบ่ายโมงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือเมื่อวาน
จุดที่สอง ที่บริเวณบึงพระรามเก้า ห่างจากจุดแรกเนี่ยประมาณสี่กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม
ชิ้นส่วนที่เจอก็คือสะโพกขาท่อนบนข้างซ้าย เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอน สิบโมงเช้าของวันนี้นะคะ
จุดที่สามบริเวณท่าเรือบางกะปิค่ะห่างจากจุดที่สอง ห้ากิโล
จุดนี้เนี่ยเจอขาขวาทั้งท่อนนะคะแล้วก็มีชิ้นเนื้อสามชิ้น
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งของวันนี้ ทีนี้ตอนนี้ยังเหลือชิ้นส่วนที่ยังเหลืออยู่นะ
ชิ้นไหนฮะ ชิ้นส่วนท่อนล่างซ้าย ฝั่งซ้ายเนี่ยยังไม่เจอยังไม่เจอ
ใครพบเห็นก็ แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเพราะว่าเนี่ยครั้งนี้ก็เจอห่างกันเยอะนะ ครับ
สี่กิโลห้ากิโลต่างสถานที่ต่างเวลากันที่เจอนะคะ อืม นะคะ อ่า โหดเหี้ยมเลย คดีนี้นะฮะ
ไม่รู้ว่าตั้งใจจะหั่นแยกเป็นชิ้นหรือว่าอาจจะไปถูกพวกใบพัดเรืออะไร
แล้วก็ตามคลองแสนแสบจนกระจุยกระจายขาดไปหรือเปล่า ครับ อันนี้ไม่รู้เลย